มาดูต่อกันบ้างดีกว่านะคะจากความหมวยมาดูความสวยออร่ากันบ้างดีกว่าช่วงนี้บอกเลยว่าเลิกงามยามดีเนี่ยมันมีเยอะนะคะ หลายคนเนี่ยก็กำลังจะกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวออร่ากันทั้งนั้นเลยนะ อืม ค่ะ
เริ่มกันที่สาวสวยคนนี้ดีกว่าค่ะปางกัณรันนั่นเองนะจ๊ะถูกแฟนหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังโต้งทูพีเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆแต่ว่าอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน นี่ไง
เพราะว่ามีเพื่อนแล้วก็คนสนิทร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างอบอุ่นค่ะ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่นะคะยังไม่ได้ประกาศเลิกว่าจะแต่งวันไหนยังไงตามที่หลายๆคนรอบอกว่าให้ทันปีนี้ได้หรือเปล่านะคะ
เจอรูปภาพของสาวปรางช่วงนี้เอาจริงไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า

เขาดูสวยขึ้นดูออร่ากระแทกตาจริง

ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนั่งคาเฟ่วันทำงานอะไรอย่างนี้
ดูสวยแบบว่าแปลกตามากขึ้นสวยสะดุดตามากขึ้น
อยากเห็นสาวปรางในชุดเจ้าสาวเร็วเหมือนกันนะว่า
จะสวยงามขนาดไหนนะคุณผู้ชมเชื่อว่ามาเต็มแน่นอน
เพราะว่าเธอเป็นคนที่ใส่ชุดไทยก็สวย
ใส่ชุดอื่นก็สวยเหมือนกันนะคะ
ส่วนคนนี้ก็เป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเหมือนกันค่ะ
สาวร่างเล็กสเปคหนุ่มแต่บอกเลยว่าตอนนี้
มีคนกุมหัวใจนะจ๊ะแอร์พันธิลาเอวบางมาก
ตอนนี้เตรียมจะเป็นว่าที่เจ้าสาวเห็นบอกว่า
นเนี่ยลดน้ำหนักมาเป็นสิบกว่ากิโลนะคุณนะ

เพื่อความฟิตแอนดเฟิร์มแล้วก็เนี่ยอย่างที่รู้กัน
ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงาน
รีสอร์ทสุดหรูที่อเมริกาเหมือนกัน
พฤศจิกายนปีที่แล้วอุ๊ยพฤศจิกายนมันเห็งนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องออร่าความสวยของสาวแอร์

แต่ละลุคเนี่ยโอ้โหอย่างกับออกมาจากนิตยสาร
แนวหวานก็ได้สวยเซ็กซี่ขยี้ใจก็ปังเหมือนกัน

เดิมที่สวยอยู่แล้วก็จะยิ่งสวยเข้าไปอีกนะ
ล่าสุดเนี่ยสาวแอร์เขาเพิ่งมาเปิดเผยเคล็ด
อย่างที่บอกไปว่ากว่าจะดูเป๊ะขึ้นขนาดนี้
ลดน้ำหนัก นะคุณนะ ตั้งหน้าตั้งตา ลดลง ไปสิบกิโล สิ่งแรกที่ทำก็ คือ เขียนใต้ตาลงม
ส่วนเรื่องหน้าหลายคนบอกว่ายังไงเธอทำหน้า
ใช่ไหมก็ยอมรับค่ะทำค่ะทำแล้วสวยค่ะหมดเป็นล้านด้วยค่ะ
หมดเป็นล้านขนาดนี้ต้องสวยแล้วนะสวยด้วยมือหมอ
ทำใต้ตารวมไปถึงทุกส่วนของหน้าเนี่ยจิ้มหมดแล้วโบท็อก
คนนี้ก็ความสวยออร่าแบบมีสไตล์สาย
ดูปากทีสิคะปากน่าจุ๊บมากเลยนะ
ถูกขอแต่งงานคุณเขาสวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร

แล้วก็พอโดนคุณเซบาเตียนลีเนี่ย
แฟนนุ่มนักธุรกิจที่รวยมากมาก
คุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทรายเป็นไง นะ เออดีนะ
ที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรตปลายปีที่แล้วเหมือนกัน

ลูกไหนลูกดิวก็สวยไม่พร่องค่ะ

หลายคนมีแซวว่าเออสงสัยจะอิ่มความรัก

แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสวยของลูกดิวนั้นลดลงไปนะคะ
เห็นแบบนี้ก็อยากจะเห็นสาวดิวในชุดเจ้าสาว

แล้วก็เชื่อว่าดิวน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะ
ที่เป็นเจ้าสาวที่มีชุดเจ้าสาว
มีชุดในการเปลี่ยนในงานเลี้ยงเนี่ยเยอะที่สุดอีกคนนึง
นะคะตั้งแต่เช้าเย็นน่าจะเป็นประมาณสิบแปดชุดอะไรอย่างนี้ได้ไหมแจ๊คนะ

ใช่ไม่รู้นักข่าวต้องเตรียมชุดไปกี่ชุดเหมือนกันนะ

เขาชวนนางบอกแล้วถ้าโควิดใครนางชวน
เออเออก็รอดูกันต่อไปนะ